เน็ตไอดอลอายุ สิบแปด ปีชาวโคราชถูกหลอก
ถูกคนที่แอบอ้างตัวว่าเป็นผู้จัดการร่วมกับคุณเอสุภาชัย

แต่ก่อนจะเข้าวงการได้ต้องแก้ผ้าให้ดูก่อน

แต่วิธีการหลอกลวงเป็นแบบนี้เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะครับ
โดยทนายบรณรงค์แก้วเพชรพร้อมด้วยนางสาวแพรวา
อายุ สิบแปด ปีเน็ตไอดอลและบิดา
เดินทางเข้าแจ้งความที่กองบังคับการปราบปรามอาธิกรรม
ทางเทครีหรือว่าปอท.
หลังจากถูกบุคคลไม่ทราบชื่ออ้างตัวว่าเป็นผู้จัดการ
ร่วมกับคุณเอสุภาชัย
ติดต่ออยากให้เธอไปเป็นพิธีกร
ในรายการเกี่ยวกับเรื่องของภัยผู้หญิง

และตัวเธอก็โดนเองไงเป็นภัยผู้หญิงสำหรับเธอเลยนะฮะ
โดยเน็ตไอดอลอายุ สิบแปด ปี
ก็ขออนุญาตทั้งปิดหน้าปิดตาไว้แบบนี้นะครับ

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวันเสาร์ที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคมที่ผ่านมา ค่ะ

ได้โทรวีดีโอคอลผ่านทางเฟซบุ๊คเข้ามาหาเธอ

เพื่อให้แพรวามาเป็นพิธีกรให้หน่อย

แต่มีข้อแม้ว่าต้องตอบคำถามให้ได้ก่อนนะ

ชื่อพี่เอสุภาชัยมา ผู้จัดการคนดังเลยนะตอนนี้ในสังกัดก็มีคุณอ้ำกับคุณเวียง
เยอะแยะดาราในสังกัดของพี่เอเขานะ
คือใครก็อยากเข้าวงการถ้าผ่านพี่เอได้โอ้สบายเลยนะฮะ
แต่ชายคนนี้เขาก็มาอ้างว่าเขาทำงานร่วมกับพี่เอสุภาชัย
อยากเป็นดาราอยากมาจัดรายการไหม
เดี๋ยวจะให้เป็นพิธีกรในเรื่องภัยผู้หญิง
ต้องตอบคำถามต้องทำโน่นทำนี่
และผู้ชายคนนั้นก็บอกว่าอ้าวแพรวาเนี่ย

พี่นอกจากจะเป็นเพื่อนร่วมผู้จัดการกับพี่เอสุปชัยแล้วนะฮะ

แต่ว่าน้องต้องถอดเสื้อผ้าออกก่อนนะ

ตอนแรกแพรวาเธอไม่เชื่อเลยนะ
แต่ว่าผู้ชายคนนี้ก็ส่งรูปผู้หญิงหน้าตาดีในลักษณะเปลือยกายมาให้ดูแล้วบอกว่า
เนี่ยเขาก็เป็นคนไข้

นี่แหละครับคือผู้เสียหายโหลงเชื้อ
ณอวัยวะเพศ แพรวา ลองแบบนี้ เอาขวดเนี่ยใส่เข้าไปซิที่อวัยวะเพศ นี่เป็นการให้แพรวาเนี่ยตรวจโรคด้วยตัวเอง น่าจะมีก้อนเนื้อ นี่เป็นการตรวจ
อะไรหรือเปล่า คนที่แอบอ้างเป็นหมอและเป็นเพื่อนผู้จัดการกับคุณเอสุภาชัยบอกแพรวาเอาขวดยัดเข้าไปที่อวัยวะเพศหน่อยสิ ทำให้ดูผ่านทางวิดีโอคอลนะ คุณ แพรวาบอกไม่ไหวแล้ว เอ้ยมัน ตรวจโรคยังไงนะ
ก็เลยถกเถียงกันนะฮะฟังเสียงของผู้เสียหายเล่าให้ฟังดีกว่าฮะ แล้วทีนี้เขาบอกว่าน้องอะเป็นอันนี้นะ เชื่อเกี่ยวกับผู้หญิงอะบางคนอะอันนี้เปิดใจคุยกันเลยนะน้องไม่ต้องอายใช่ไหมคะเขาบอกเขาอ้างตัวว่าเขาเป็นหมอค่ะ ค่ะหมอเหมือน ประเภทสองสาวสองอะค่ะเพื่อจะดึงดูดให้เรากล้าพูดน้องอะลองไปหยิบเหมือนขวด
เหมือนจะให้หนูช่วยเองใช่ไหมคะแต่หนูบอกว่าพี่คะ ทำไมหนูต้องทำงี้นะคะพี่อะหาคนไปเป็นพิธีกรภัยสังคมใช่ไหมคะแต่หนูว่านี่มันไม่ใช่แล้วนะคะแล้วเขาบอกว่าน้องฟังพี่ก่อนอะไรน้องไม่เชื่อไม่เป็นไรนะแล้วทีนี้เขาบอกว่าแล้วเขาอะโชว์อวัยวะเพศเขาให้หนูดูแล้วเขาถามว่ามีอารมณ์ไหมหนูว่าหนูไม่มีอารมณ์ค่ะพี่อะ แล้วหนูบอกว่าหนูไม่ทำแล้วนะคะเขาบอกว่าฟังนะ พี่อะแคปรูปน้องอะไรน้อง
หมดแล้วนะ ค่ะ แล้วเขาบอกเขาขู่ว่าเขาจะไปประจานเขาบอกว่าถ้าหนูไม่ไปนอนกับเขา หนูต้องไปนอนกับเขาเขาถึงจะยอมลบรูปภาพให้อะค่ะ นี่แหละครับคือผู้เสียหายเนี่ยหลงเชื่อนะฮะแล้วก็ถอดเสื้อผ้าออกไปแล้ว แล้วทางนั้นเขาก็แคปภาพไว้แล้วนะครับโอ้แล้วหมอคนที่อ้างว่าเป็นหมอเนี่ยแม่โชว์เข็มฉีดยาเนี่ยนะ โอ้นะฮะด้านทนายรณรงค์บอกว่า
หลังจากพ่อเด็กผู้เสียหายทราบเรื่อง
ก็พาลูกมาแจ้งความที่โรงพักปักทงชัย
แต่ทำไมรู้ไหมคุณมันก็มีเรื่องเกี่ยวข้องกับเรื่องของการแจ้งความอีกแล้ว
ทางโรงพักบอกว่าให้กลับไปนำหลักฐานมาแจ้งความในตอนเช้า
สุดท้ายก็ไม่รับแจ้งความด้วย
ดังนั้นพ่อของผู้เสียหายจึงมาปรึกษาทนายรณรงค์

ทนายรณรงค์ก็เลยพามาที่นี่เลยครับมาที่กรุงเทพ
แจ้งความที่บกปอทปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยี
เรื่องต้นทางตำรวจได้ตั้งสามข้อหาไว้ก่อน
เพื่อดำเนินคดีกับคนร้ายบรายนี้คือ
ข่มขืนใจผู้อื่น
ผิดพรบคอมพิวเตอร์นำเข้าข้อมูลลามกอนาจารย์
และสามข้อหากันโชคทรัพย์
เดี๋ยวเรื่องนี้ต้องมีต่อแน่นอนนะครับ
เพราะว่าหลายคนก็ต้องไปสืบหาต่อว่าไอ้ผู้ชายคนนี้

ใช่ค่ะก็ต้องดูหลักฐานกันต่อไปนะคะสำหรับเรื่องนี้นะคะ